มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ

มีการเปลี่ยนแปลงปัจจัยต่างที่เข้ามามีบทบาท

ก็จะพบว่าสภาพอากาศที่

ตั้งแต่วันพรุ่งนี้กระแสลมจากฝั่งตะวันออก

ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตก
เป็นกระแสลมมรสุมฤดูฝนนะครับ

แล้วก็เราก็จะนับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ

พื้นที่ในประเทศไทยของเรามีปริมาณฝน

วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับ

ก็อยู่ที่ประมาณ๒๒

ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับเช่นเดียวกันนะครับฝนก็ยังคงเยอะนะครับ
ประมาณ๑๔๐๖๐ของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ๒๓๓๘องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝนนั้นอยู่ที่ประมาณ๑๔๐๖๐ของพื้นที่
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับใครจะไปอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าฝนยังคงเยอะอยู่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับโอกาสเกินกับฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ครับ

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต

เพราะว่าเมื่อมรสุมฝั่งตะวันตกแรงขึ้น

เฉลี่ยแล้วร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ
มีโอกาสการเกิดฝนตกบางแห่ง
โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆถึงช่วงเย็นเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับและนี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับหลังจากต้นสัปดาห์หน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างเลยทีเดียวดังนั้นต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศการพยากรณ์อากาศรวมถึงการเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ